คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ
คือชาวบ้านตื่นตกใจกันหมดเขาบอกว่าต้องแจ้งตำรวจ
ให้มาล้อมจับผู้ชายคนนี้กันหน่อยเกิดอาการคลั่ง
คลั่งแบบไหนไม่รู้แต่มีอาวุธอยู่กับตัว
ตำรวจก็สงสัยว่าไอ้อาวุธนั้นมันจะเป็นปืนหรือไม่
เพราะเหมือนเขาจะบอกว่าเขามีอาวุธเป็นปืน
ทีนี้จังหวะที่พยายามเข้าไปทำการจะเจรจาเกลี้ยกล่อมล้อมจับตัวเขาลองดูหน่อยค่ะ
คือตำรวจเจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อม
นายคนนี้ก็เดินไปอยู่ที่กลางทุ่งนาแบบนี้
แต่ลักษณะพูดคุยไม่รู้เรื่องมีอาการเหมือนคลุ้มคลั่ง
คุณผู้ชมน่าจะเห็นมันเป็นอาวุธยาว
แล้วมีผ้าคุมสีขาวพันอาวุธนั้นเอาไว้
เดี๋ยวมาบอกว่ามันสรุปแล้วมันคืออะไร

เจรจาเขานะคะเขาอยู่ตรงกระท่อมกลางทุ่งนา
ตรงที่ตำบลปากจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้เอง

นายคนนี้คือในมอสค่ะหรือนายสุพนัทอายุยี่สิบแปดปี
จริงแฟนสาวยืนอยู่ข้างคุณผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยค่ะแฟนสาวก็อยู่ด้วยนะคะ
อย่างที่เห็นอาวุธเอ๊ะมันจะเป็นอาวุธปืนหรือมันจะเป็นมีดหรือมันจะเป็นอะไร

ตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างหนัก
ในเมื่อเจรจากันมันไม่เป็นผลก็พยายามจะพูดไปเรื่อย
มอสเองพอถูกกดดันอย่างหนักก็พยายามพาแฟนสาวเนี่ย
ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นชาวต่างด้าวนะคะ
หลบหนีเดินลัดเลาะอยู่ในทุ่งนา

ค่ะเพราะเจ้าตัวบอกจะเอาแฟนสาวเดินหนีข้ามทุ่ง

เดินไปไกลกว่าสี่กิโลนะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าตำรวจเขาจะไม่ตามจะปล่อยไปเฉยมันไม่ได้นะคุณคิง
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะไปคลุ้มคลั่งที่บริเวณไหน

ชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นทุกที่ที่เขาเดินไปหนีกันหมดนะคะ
ตำรวจเลยต้องใช้วิธีกระจายกำลังปิดล้อมทุกมุม
มีทั้งโล่กำบังมีทั้งไม้งาม
กดดันให้ทั้งสองคนเนี่ยมอบตัวแล้วมอบอาวุธมา
จังหวะพยายามที่จะประชิดตัวได้นายมอสบอก
จะเจรจายังไงไม่เอาหรอกไม่เจรจายังไงก็ไม่คุยกัน
นี่แหละค่ะแล้วก็เดินเข้าไปอยู่ตรงบริเวณร้านค้าอยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช้เวลาหนีเจ้าที่ตำรวจอยู่ห้าชั่วโมงนะคุณ
เดินไปที่หมู่บ้านแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน
ตำรวจก็ไปสกัดอีกจากบริเวณถนนสายบ่อโพงนครหลวง
แล้วสุดท้ายต้องประสานให้แม่ของนายมอสค่ะ
แม่ในมอสคือเสื้อชมพูคุณผู้ชมคะดูนะ
เข้ามาพูดคุยจนไปรู้ความว่าอ้าวมอสน้อยใจ
น้อยใจพี่ชายที่พี่ชายเดินเข้ามาดุด่าในบ้าน
เดินเข้ามาว่าเขาว่าบอสวันไม่ทำอะไรเลย
เอาแต่นอนแล้วก็ไล่แฟนสาวเขาออกจากบ้าน
แม่ก็เลยพยายามพูดพยายามเกลี้ยกล่อม
แล้วก็บอกว่ามอสพี่ไม่ได้เป็นคนแจ้งตำรวจมาจับมอสนะ
อ้าวแล้วช่วงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวรอดูค่ะ
โอ้โหแล้วเนี่ยตอนเดินลัดล่อมาหลายกิโล

เอาจริงร้านขายของตรงนี้เป็นร้านขายของตรงบ้านญาติเขาด้วยนะคะ
ตำรวจสุดท้ายใช้ยุทธวิธีค่ะ
แม่คุยก็ยังไม่ค่อยได้ผลนะคุณคิง
แต่ด้วยความที่ร้านค้ามันเป็นจุดวงแคบแล้วไง
พอมันเป็นวงแคบก็เลยเข้าไปชาร์จได้
แล้วยึดอะไรมาดาบสามูไลสุดแสนจะยาวดูสิคะเนี่ย
โอ้โหคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ไปดูประวัติกันหน่อยปรากฏว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
แล้วพฤติกรรมคือชอบทำลายข้าวของแล้วก็ทำร้ายคนในครอบครัว
เคยเข้าโครงการบำบัดยาเสพติดด้วยนะแต่ว่าไม่เลิกเรื่องของยา

บอกว่าตัวเธอกับสามีในมอสไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
แค่น้อยใจพี่ชายมาด่าว่าพยายามจะไล่เธอออกจากบ้านอีกต่างหาก
แล้วก็เลยไปเข้าใจว่าทั้งแม่แล้วก็พี่ชายไปแจ้งตำรวจมาจับ
สุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
จริงเนี่ยพาตัวเธออันนี้แฟนสาวเล่านะ
ออกไปอยู่ที่กระท่อมแล้วพยายามจะใช้เชือกรัดคอฆ่าตัวตาย
แต่เธอห้ามเอาไว้ค่ะยืนยันว่าไม่ได้มีอาวุธปืนนะ
ไม่มีที่นอนหนูไม่มีที่กิน เมื่อกี้เนี่ยอยู่ทุ่งนามันผูกคอหนูก็ร้องไห้หมดจะผูกคอตาย จ้ามันมันโกรธพี่ชายมันไล่หนูนะ ตายเหรอ อ๋อโกรธพี่ชายที่ไล่เรา แต่ตอนที่ไปอยู่กลางทุ่งนี้ หนูว่าหนูหนูออกได้
ไม่ใช่หนูไม่มีที่นอนหนูไม่มีที่กิน

ทำไมก็ต้องด่าหนูไล่หนู เป็นข้าวแบบนี้
สิ่งแรกเลยนะต้องอาจจะต้องพาตัวไปบำบัดเลิกยาให้ได้เรียบร้อยก่อน
อาจจะไม่มีอาการคลุมคลั่งแบบนี้นะคะ